เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ
วันนี้ผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
การอภิปรายของผมนะครับจะแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงความล้มเหลวและบกพร่องในการบริหารราชการแผ่นดิน
ทั้งความไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภาวะผู้นำปัดความรับผิดชอบ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา
ปล่อยปละละเลยในการกำกับดูแลหน่วยงานภายใต้กระทรวงกลาโหมจนทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ
ท่านประธานครับ การอภิปรายของผมบางช่วงบางตอนนะครับ อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของนายทหาร บางคนอยู่บ้าง
แต่ผมก็ต้องเรียนต่อท่านประธานนะครับ ผ่านไปยังนายทหารทุกคนในกองทัพไทยครับว่าผมและพรรคก้าวไกล ไม่ได้มีอคตินะครับ
ไม่ได้มีความแค้น ไม่ได้จนเกลียดจนชังอะไรกับทหารไทยและกองทัพไทย
คำอภิปรายของผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเหมารวม ถึงนายทหารทุกคน
ท่านใดไม่ได้ทำผิด ก็ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนตัว
แต่หากใครจะรับไปก็สุดแท้แต่ครับท่านประธาน

มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนชุดใดที่เราเคยมีมาครับ
คือเรามีอดีตผู้บัญชาการทหารบกอยู่ด้วยกันถึงสามคนด้วยกัน
ไล่เลียงนะครับตามการเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่
พลเอกประวิตรวงสุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใครได้ยินโปรไฟล์แบบนี้นะครับของครม.นี้
ก็ต้องเชื่อแน่ครับว่างานบริหารด้านความมั่นคงนั้น
ต้องไม่แพ้ใคร แต่เอาเข้าจริงนะครับท่านประธานครับ
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมากลาโหม มีแต่เรื่องงามหน้าเท่านั้นครับ
ผมพบว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาในฐานะ รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหม ปล่อยปละละเลยจนทำให้มีปัญหาทุจริต
ไม่เห็นไม่ได้ครับเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ซ้ำๆซากๆโดยไม่มีการแก้ไขหรือตรวจสอบ
ก็ทำให้เชื่อได้ว่าพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับ ที่รู้เห็นเป็นใจให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
และที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อให้ประโยชน์แก่พวกพ้องของตน
แก่วงวานของตนที่อยู่ในกองทัพ
ก่อนที่จะไปเรื่องการโกงกินภาษีพี่น้องประชาชนนับพันล้าน
และความล้มเหลวในฐานะนายกรัฐมนตรี
และทำลายผลประโยชน์ของประเทศชาติขนาดไหน
มาเริ่มที่เหตุการณ์กราดยิงโคราชครับท่านประธาน
หน่วยงานที่มีภารกิจด้านความมั่นคงอย่างกองทัพบก
ความไม่มั่นคง และเป็นต้นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมกราดยิงโคราช
ก่อนที่จะลงรายละเอียดนะครับผมขอเรียนกับท่านประธานนะครับ
ผ่านไปยังพี่น้องชาวโคราช ด้วยความเคารพ ต่อครอบครัวผู้สูญเสีย
ด้วยความเคารพต่อผู้ที่ได้ผลกระทบทุกท่านว่าผมจำเป็นต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอภิปราย
เพราะผมไม่อยากจะเห็นคราบน้ำตาของพี่น้องคนไทยต่อเหตุการณ์แบบนี้อีก
และผมต้องการให้พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามผมและพี่น้องประชาชนวันนี้ครับ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ถึงวันนี้ครับท่านประธาน จริงอยู่ว่ารัฐบาลได้เยียวยา ผู้ที่รับผลกระทบทั้งหมด
จริงอยู่ว่ากองทัพ ได้สอบสวนและลงโทษผู้กระทำผิด
จริงอยู่ว่ากองทัพได้ปรับปรุงนะครับระบบดูแลคลังอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ท่านประธานครับ หนึ่งในปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
นั่นคือการที่นายทหารชั้นผู้น้อย หรือชั้นประทวน
ถูกกดขี่เอารัฐเอาเปรียบอย่างไม่เป็นธรรมโดยผู้บังคับบัญชา
ซึ่งประเด็นนี้ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แตะเลยครับ
ปมปัญหาของโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะครับคือการที่นายทหารชั้นผู้น้อยถูกโกงเงินจากผู้บังคับบัญชา
จากการซื้อบ้าน ซึ่งนอกจากจะไม่สามารถที่จะหาช่องทางการร้องเรียนเพื่อขอความยุติธรรมได้แล้ว
ยังถูกลงโทษจากผู้บังคับบัญชาอีก และปัญหาแบบนี้ก็ไม่ได้มีเคสเดียวนะครับ
หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ก็ตั้งศูนย์ร้องทุกข์ขึ้นมาครับ อ้างว่าเรื่องร้องทุกข์หรือเรื่องร้องเรียนทั้งหมดจะถูกส่งตรงมาที่ตัวท่าน
เพื่อเป็นการป้องกันผู้ร้องและแก้ปัญหาความไม่ชอบธรรมในกองทัพ แต่ท่านประธานครับ
ผมไม่รู้ว่าจะเรียกศูนย์นี้ว่าศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ดี หรือว่าศูนย์ออกใบมรณบัตรดีครับ
เพราะเราเห็นว่า ตัวอย่างถึงความล้มเหลวนะครับของศูนย์นี้
คือกรณีของสิบเอกณรงค์ชัยอินทรกวีหรือหมู่อาร์มครับ ที่ออกมาร้องเรียนผ่านศูนย์ดังกล่าว
ว่ามีการทุจริตในหน่วยงานของตนภายใต้กรมสรรพาวุธทหารบก
แต่เรื่องร้องเรียนนั้นกลับไม่ได้ถูกส่งตรงไปยังผบทบ.
เรื่องร้องเรียนกลับไปที่ต้นสังกัดของตนครับซึ่งทำให้หมู่อาร์มนั้นถูกกลั่นแกล้ง
ข่มขู่คุกคามจากผู้บังคับบัญชาพยายามปิดปากครับ
สุดท้ายแล้วนะครับผลของการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวน
ที่จริงซึ่งตั้งโดยกองทัพบกเอง ก็มีรายงานออกมาครับ
ว่าหน่วยงาน ทำผิดทั้งอาญาและวินัยจริงตามที่หมู่อาร์มร้องเรียน
แต่สุดท้ายหมู่อาร์มก็ยังคงต้องออกจากราชการนะครับ

โดยเรื่องที่หมู่อาร์มร้องเรียนนะครับก็คือเรื่อง ทุจริตเบี้ยเลี้ยง

เรื่องก็มีอยู่ว่าหมู่อาร์มและพวกนะครับได้รับคำสั่งว่าจะต้องเดินทาง
ปฏิบัติภารกิจบางอย่างโดยจะได้รับเบี้ยเลี้ยงสำหรับการเดินทาง
มีเอกสารออกมาให้เซ็นดิบดีถึงสี่ครั้งครับ
แต่สุดท้ายไม่มีการเดินทางจริงไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยง
อีกสองโครงการคือหมู่อาร์มถูกเรียกให้ไปเซ็นชื่อ
เพื่อเข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่าโครงการอบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติด
และโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันยาเสพติด
แต่ปรากฏว่าทั้งสองโครงการนี้ไม่ได้ถูกจัดขึ้นครับ
แต่เบิกงบประมาณครบถ้วนมีลายเซ็นผู้เข้าร่วมงาน
มีแม้กระทั่งการปลอมลายเซ็นนะครับของวิทยากรระดับพันเอกนายแพทย์

เป็นข้อเท็จจริงจากรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ก็มีผลแล้วนะครับว่าทางหน่วยงานต้นสังกัดของหมู่อาร์มนั้น
ผิดจริงทั้งอาญาและวินัยและเตรียมนำเรื่องส่งปปช ท่านประธานครับ
นี่คือการช่อฉนที่เกิดขึ้นในกองทัพ
บังคับขู่เข็นผู้ใต้บังคับบัญชาชั้นผู้น้อย
กระทำผิดกฎหมาย เซ็นรับเงินแต่เงินเข้ากระเป๋านาย
กรณีของหมู่อาร์มนี้ ในแม่ในแง่มุมของการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย

สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือชะตากรรมร่วมกันครับที่ทหารชั้นผู้น้อยในกองทัพไทย

ถ้าแก้ปัญหานี้แบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วเราจะมั่นใจอย่างไรครับ
ผมอยากจะเรียนต่อท่าน

ผมเชื่อว่าตอนนี้แม้ท่านไม่อยู่ในที่ประชุมแต่คงจะฟังผมอยู่
ต่อให้ท่านจะคุมคลังอาวุธได้ดีแค่ไหนนะครับ
แต่ถ้าคนมันจะยิงเนี่ยมันไปเอาปืนที่ไหนมายิงก็ได้
ผมจึงต้องเรียนย้ำครับว่าท่านต้องไปดูที่ต้นเหตุปมของปัญหาว่ามันคืออะไร
ท่านเคยทราบไหม ว่ามีการกดขี่ มีการโกงในฐานชั้นผู้น้อยมากมายขนาดไหน
หลังเหตุการณ์โคราชนะครับปรากฏเป็นข่าวจากสำนักงานจากสำนักข่าวสดออนไลน์เมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับปีที่แล้ว
มีนายฐานชั้นผู้น้อยที่ขอปกปิดตัวตนครับออกมาเปิดเผย
ว่ามีการโกงลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นาย
เฉพาะในจังหวัดโคราชช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มีนายทหารชั้นผู้น้อยถูกโกงไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย นาย

ไม่มีการสืบสวนขยายผล

คนที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่ข้าราชการประจำนะครับ
ต้องกล้าที่จะแทรกแซงระบบราชการที่ช่อฉน
ที่เป็นต้นเหตุของความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนมากมายขนาดนี้
ต้องกล้าที่จะแก้ปัญหาในระดับโครงสร้าง
ผมกำลังพูดถึงการทำให้มีระบบหรือกลไกที่ทำให้แน่ใจได้ว่า
ทหารชั้นผู้น้อยจะได้รับความเป็นธรรม
เมื่อเกิดข้อขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชา
รวมถึงการสร้างระบบตรวจสอบภายในกองทัพ
สามารถที่จะร้องเรียนผู้บังคับบัญชาได้เมื่อกระทำผิดกฎหมาย

หากท่านเป็นรัฐมนตรีนะครับที่มาจากพลเรือน
ผมจะบอกเลยครับว่าท่านไร้สมอง
แต่ท่านไม่ใช่ครับ ผมไม่ว่าท่านอย่างนั้น
เพราะท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกถึงสี่ปี แต่ที่ท่านไม่เคยคิดที่จะทำนี่เพราะอะไรครับเพราะท่านกลัวครับ ท่านกลัวว่าถ้าหากรื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเจอแต่เรื่องเน่าๆ
แล้วมันจะสะเทือนถึงความมั่นคงในตำแหน่งของท่าน
ดังนั้นถ้าท่านไม่กล้าที่จะแตะเรื่องนี้นะออกไปเลยครับ
ให้คนที่เขากล้ามาทำ ท่านประธานครับจากนายทหารชั้นประทวนเราไปต่อที่ทหารเกณฑ์ครับ ตามที่ทางพลเอกประยุทธ์ได้มีคำสั่งนะครับ ให้กองทัพ
รับสมัครทหารเกณฑ์แบบสมัครใจออนไลน์
โดยสามารถที่จะเลือกหน่วยที่ต้องการได้ไม่จำกัดภูมิลำเนาทหาร
แล้วก็เพิ่มโควต้าในการเป็นนักเรียนในสิบ
ผมมาดูแล้วนะครับผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
น่าจะพยายามที่จะสร้างแรงจูงใจครับให้มีคนมาสมัคร
เป็นทหารเกณฑ์แบบสมัครใจเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดการจับใบดำใบแดงลง
ท่านน่าจะทราบถึงกระแสการเรียกร้องนะครับของคนรุ่นใหม่
ที่ต้องการให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แต่อย่างไรก็ตามครับ
ท่านประธานครับด้วยสภาพของกองทัพไทยในขณะนี้
คงจะไม่ค่อยมีคุณพ่อคุณแม่ที่เต็มใจอยากจะให้บุตรหลานมาสมัคร
เป็นทหารเกณฑ์สักเท่าไหร่ครับ ตราบใดที่ท่านไม่กล้าที่จะแก้ไขปัญหานะครับ
เรื่องทหารอาชีพไม่ใช่ทหารรับใช้ เพื่อเอามารบกับหญ้าฆ่ากับมด
ไม่แก้ไขเรื่องสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในกองทัพ
ไม่ปรับปรุงเรื่องสวัสดิการ ค่าตอบแทน
รวมทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับประธาน นั่นคือ สวัสดิภาพและความปลอดภัยของทหารเกณฑ์ครับ
เฉพาะแค่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเพียงปีเดียวนะครับเอาที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ย
มีพลทหารเสียชีวิตในค่ายทหารเนี่ยรวมกัน ถึงหกคนครับท่านประธาน
เฉพาะเดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวมีถึงสามนายด้วยกัน
สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกวนเวียนอยู่ในค่ายทหาร
ที่มีทหารที่มีพลทหารเสียชีวิตอย่างปริศนา มีการสอบสวนครับนำไปสู่การลงโทษเฉพาะบุคคล
แต่ไม่เคยมี นายทหารระดับผู้บังคับบัญชา ต้องมารับผิดชอบกับชีวิตที่สูญเสียไป
มีแต่กองทัพไปเคลียร์กับญาติครับไม่ให้ติดใจเอาความ
ท่านจะมีแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไร
และพลเอกประยุทธ์จะแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไรครับ
จริงๆแล้วนะครับ อดีตพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลเนี่ย
ได้มีการเสนอ ร่างพระราชบัญญัติรับราชการ ทหารฉบับแก้ไขเพิ่มเติม
เราต้องการผลักดันครับให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารและเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจทั้งหมด
ยกเลิกระบบทหารรับใช้ เพิ่มเส้นทางโอกาสความก้าวหน้าของพลทหารในการมีสิทธิ์สอบเข้า ชั้นสัญญาบัตร
รวมถึงเพิ่มสวัสดิการระหว่างที่เป็นทหารกองประจำการ
แต่น่าเสียดายครับท่านประธาน พลเอกประยุทธ์ก็ปัดตก
ร่างพระราชบัญญัตินี้ ไม่ได้นำเข้าสู่การพิจารณาในสภา
ผมคิดว่า ท่านอาจจะไม่ได้อ่านเสียด้วยซ้ำครับ
ท่านประธานครับผมคิดว่าพรรคก้าวไกลนะครับไม่ว่าจะนำเสนอพรบอะไรก็ตามเนี่ย
ท่านนายก จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ย ผมคิดว่า ท่านก็คงปัดตกอยู่ดี
ไม่เอาเข้าสู่สภาอยู่ดี ก็เป็นว่าผมก็เรียกร้องนะครับให้ท่านลองไปอ่านดูนะครับ
ร่างพรบของเรา ถ้าท่านเห็นด้วยกับเราท่านไปร่างใหม่เองก็ได้ครับ
เป็นร่างของคอรมอแล้วก็นำเข้าสู่สภาพวกผมไม่ห่วงห้ามนะครับไม่มีค่าลิขสิทธิ์
ประเด็นถัดไปครับเป็นเรื่องของ ธุรกิจกองทัพครับท่านประธาน
หลังเหตุการณ์กราดยิงโคราชนะครับหนึ่งในคำสัญญาที่กองทัพ ให้ไว้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสนามม้าสนามมวยสนามกอล์ฟสถานพักตากอากาศต่างๆ
ก็ใหญ่พอๆกับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
กรมธนารักษ์เนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะบริหารจัดการที่ราชพัสดุเนี่ย
ที่เป็นทรัพย์สินของประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
ที่ผ่านมาธนารักษ์พยายามที่จะสื่อสารกับหน่วยงานรัฐต่างครับ
เพื่อให้รับรู้ถึงต้นทุนในการครอบครองที่ราชพัสดุ
เพื่อให้การใช้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด
อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ
ธนารักษ์สามารถเก็บรายได้จากที่ราชพัสดุทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท
การใช้ประโยชน์จากที่รัสดุของหน่วยงานราชการนะครับ
ก็จะเป็นเรื่องของสวัสดิการ
มีส่วนหนึ่งที่เป็นสวัสดิการซึ่งจะแบ่งออกเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจและสวัสดิการภายใน
ถ้าเป็นเชิงธุรกิจนะครับเป็นต้นนะครับของกองทัพก็ยังเป็นสนามม้าสนามมวยสนามกอล์ฟแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องมีสัญญาเช่ามีการจ่ายค่าเช่ามีการจ่ายผลประโยชน์แล้วแต่กิจการแล้วแต่กฎหมายกำหนด
แต่หากว่าเป็นสวัสดิการภายในเป็นต้นก็เช่นบ้านพักสวัสดิการนะครับร้านค้าสวัสดิการ
เหล่านี้ก็ไม่ต้องทำสัญญา แต่ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
เวลาเราจะบอกว่าเป็นสวัสดิการภายในเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขว่า อย่างปั๊มน้ำมันอย่างสนามกอล์ฟนี่นะครับ
ที่บุคคลภายนอกเขาไปใช้เนี่ยกฎหมายก็บอกว่าถ้าบุคคลภายนอกไปใช้ไม่มากไปกว่าที่ข้าราชการใช้
ก็ถือให้เป็นสวัสดิการภายใน นี่ก็เป็นปัญหาที่ผมจะเรียนต่อไปนะครับ
ทีนี้เรามาดูกันครับว่าคำถามคือว่าครึ่งหนึ่งของที่ราชพัสดุในประเทศนี้เนี่ย หกจุดสองห้า
อะไรที่อยู่ในมือของกลาโหมเนี่ยถูกนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์จริงๆหรือไม่
พลเอกประยุทธ์นะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยตระหนักเรื่องนี้หรือเปล่า
แต่จากพฤติกรรมผมเชื่อว่า

เพราะอะไรครับเรามีการออกพระราชบัญญัตินะครับ
ที่ราชพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง

วันที่ หก มีนาคม หก

เดือนครับที่พลเอกประยุทธ์

ไม่ได้สนใจที่จะดำเนินงาน
ดำเนินการกับธนารักษ์เลย
จนกระทั่งมีเหตุการณ์กราดยิงโคราชครับ

เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลครับ

ก็ต้องใช้พรบข้อมูลข่าวสาร

กว่ากองทัพจะยอมส่งข้อมูลให้

พักตากอากาศห้าแห่งสนามมวยหนึ่งแห่งสนามม้าหนึ่งแห่ง
แถมไม่มีการเปิดเผยสนามม้าอีกสามแห่ง
ขออภัยครับสนามมวยอีกสามแห่งและสนามม้าอีกหนึ่งแห่งด้วยนะครับ
เปิดเผยก็เปิดเผยไม่ทั้งหมด

แล้วก็ยังไม่เปิดเผยทุกกิจการด้วย

รายได้เฉลี่ยที่เปิดเผยนะครับก็บอกว่าตั้งแต่ปีห้าแปดถึงหกสองเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบล้านบาท
รายจ่ายห้าปีเฉลี่ยอยู่ที่หกร้อยสี่สิบเก้าล้านบาท
นี่สะท้อนให้เห็นนะครับถึงความด้อยประสิทธิภาพในการใช้ประโยชน์
เพราะจากที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยนะครับ
เรารู้ว่ากองทัพบกเนี่ย ใช้ที่เชิงพาณิชย์อยู่ประมาณสามแสนล้านไร่

ดังนั้นสามแสนล้านล้านไร่เนี่ยกับส่วนต่างของรายได้รายจ่ายเพียงเจ็ดสิบ
แสนล้านไร่กับส่วนต่างของรายได้รายจ่ายเพียงเจ็ดสิบห้าล้านบาทเนี่ยนะครับ
ขออภัยครับสามแสนไร่นะครับกับส่วนต่างของรายได้เพียงเจ็ดสิบห้าล้านบาทเนี่ย
ตกไปแล้วเพียงผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น
ในที่ราชวัสดุที่กลาโหมถือครองอยู่เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่เท่านั้นครับประธาน
เอาที่เนี่ยไปให้ชาวไร่ชาวนาเขาเช่าทำกินนะครับยังได้ประโยชน์มากกว่านี้
นอกจากนั้นนะครับ ในสนามกอล์ฟสามสิบหกแห่งที่บอกเนี่ยนะฮะ
ก็ยังอ้างว่า มี สามสิบสาม แห่งที่เป็นสวัสดิการภายใน
นั่นแปลว่า สามสิบสาม แห่งนี้ก็ ไม่ต้องทำสัญญาเช่ากับกรมธนารักษ์
ผมรับไม่ได้จริงๆครับท่านประธาน แล้วผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ก็คงจะรับไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าตกลงแล้วเนี่ย
ในพลในกองทัพไทยเนี่ยตกลงท่านมีอาชีพเป็นนักรบหรือนักกอล์ฟครับ
ถึงต้องมีสนามกอล์ฟถึงสามสิบสามแห่ง
อย่ามาอ้างนะครับว่านี่คือสวัสดิการของกองทัพ
เพราะนี่มันคือสวัสดิการของนายพลเท่านั้นครับ
สำหรับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปตีกอล์ฟกัน

ที่กองทัพอ้างว่าเป็นเพื่อการ กระจายตัวให้กับนายทหารในกองทัพ
คำถามคือมันเท่าเทียมจริงหรือไม่

นายทหารชั้นประทวนเนี่ยเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไร
เขามีความอัตภัทขัดสนกันอย่างไร

หลังหักหนี้สวัสดิการเนี่ยเขาเหลือใช้เท่าไหร่

นายทหารเหล่านี้ต้องมีอาชีพเสริมนะครับ
ขับแท็กซี่บ้างขับวินมอเตอร์ไซค์บ้าง

ฮิตที่สุดเนี่ยก็ขายข้าวหน้าแฟลตครับ

บังคับให้สมรู้ร่วมคิดกันทำผิดกฎหมายแต่เงินเข้ากระเป๋านาย
สวัสดิการเหล่านี้นะครับของนายทหารชั้นประทวนเหล่านี้เนี่ย
ผมอยากจะเรียนถามท่านอดีตผบทบที่เคยอยู่ตำแหน่งถึงสี่ปีครับ
ท่านเคยคิดที่จะแก้ไขบ้างไหมครับ มีแนวทางหรือไม่
ท่านประธานครับต่อที่ราชพัสดุที่เป็นสมบัติของแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเรียนย้ำว่าคือสมบัติของแผ่นดินไม่ใช่สมบัติของกองทัพ
ท่านจะนำไปใช้ตามใจชอบไม่ได้
ประเทศไทยเนี่ยเรายังต้องการรายได้จากหลายๆทางอีกมากครับ
ไม่ใช่เฉพาะแค่ดูแลข้าราชการทหารชั้นผู้น้อย
แต่รวมถึงพี่น้องประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคม

เราถกเถียงกันเยอะในสังคมรวมถึงระหว่างสสในสภาแห่งนี้ด้วยกันว่า
ในเรื่องของการจัดรัฐสวัสดิการ ให้กับพี่น้องประชาชน

หากเราเชื่อว่ารัฐสวัสดิการเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความยากจน
หากเราเชื่อว่ารัฐสวัสดิการเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยคนจนเนี่ยสามารถเลื่อนชนชั้นได้
หากเราเชื่อว่ารัฐสวัสดิการ เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำได้
เราต้องทำธุรกิจกองทัพให้โปร่งใสครับ
เราต้องใช้ใช้ใช้ทรัพยากรของแผ่นดินนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ

ที่ผมกล่าวมาในเรื่องที่ราชพัสดุเนี่ยนะครับ
ก็เพื่อจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์นั้นปล่อยปะละเลย
ไม่ได้ปฏิรูปกองทัพอย่างจริงจัง
ไม่ได้ใส่ใจที่จะนำทรัพยากรของแผ่นดินมาใช้เกิดประโยชน์

ท่านก็ เซ็นใบลาออกไปได้เลยครับ
ความไม่โปร่งใสในการใช้ที่ราชพัสดุไม่ใช่มีเฉพาะในกองทัพบกนะครับท่านประธาน

ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่าเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจแบบสัมปทานครับ
โครงการนี้นะครับเป็นการทำเหมืองหิน และโรงโม่หินนะครับ
ตั้งอยู่ที่เขาวังปาอำเภอสัตหีบบนเนื้อที่ สองร้อยแปด ไร่
ผมพบว่าโครงการนี้มีพฤติกรรมที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับเอกชนรายหนึ่ง
เชื่อได้ว่าต้องมีการแบ่งปันผลประโยชน์ กับนายทหารระดับพลเรือเอกครับท่านประธาน
และพลเอกประยุทธ์จะปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ครับ
เรื่องมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
กองทัพเรือเนี่ยได้ทำสัญญาแบบปีต่อปีกับเอกชนรายหนึ่ง
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปีหกหนึ่ง พอมาถึงปีหกสองครับ
ทางสวัสดิการกองทัพเรือ ที่มีอดีตผู้บัญชาการฐานเรือ
พลเรือเอกรือชัยรุดดิษฐ์เป็นประธานเนี่ยนะครับก็ได้อนุมัติให้เอกชนรายใหม่
เข้ามาดำเนินการแทนรายเดิม ซึ่งก็พบว่ารายใหม่นี้มีข้อเสนอที่ดีกว่ารายเดิมเยอะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจะเพิ่มกำลังการผลิตหินนะครับจากเดิมที่รายเดิมเนี่ย
ทำได้เพียงปีละ หนึ่งจุดสอง ล้านตันเป็น สองจุดสี่ ล้านตัน
และก็จะเพิ่มเป็น สี่ ล้านตันในปีที่สองด้วย รวมถึงมีการเสนอผลตอบแทนในการผลิตหินจากเดิมที่รายเดิมเนี่ย
จะให้ให้อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ก็เป็น สามสิบแปด บาท ต่อตัน
ดูข้อเสนอแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับต้องเลือกรายใหม่
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่า พอดำเนินการไปได้หนึ่งปีครับ
เอกชนรายนี้กลับไม่สามารถทำได้ตามที่สัญญาไว้ ที่บอกว่า
จะผลิตได้ สองจุดสี่ ล้านตัน ปรากฏว่าผลิตได้แค่ หนึ่งจุดสาม ล้านตันเศษครับ
แล้วก็อ้างว่ากำลังการผลิตตามประธานบัตรนั้นมีแค่ หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน
จะอ้างยังไงก็ท่านประธานแต่นี่คือการทำผิดสัญญาครับ
โดยที่กองทัพเนี่ยกองทัพเรือไม่ได้เอาเปรียบอะไรเอกชนเลยนะครับ
แต่เป็นเอกชนเองที่ทำผิดสัญญาทีนี้ไม่ทำผิดสัญญานะครับ
ก็มีระบุไว้ครับว่าปริมาณหินที่ผลิตขาดไป
ก็จะต้องชำระค่าปรับเรียกว่าค่าขาดผลประโยชน์ให้กับกองทัพตันละสามสิบแปดบาท
คิดออกมาเป็นเงินแล้วเนี่ยก็เป็นค่าปรับประมาณสี่สิบล้านบาทเศษครับท่านประธาน
เมื่อถึงตรงนี้นะครับท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นสวัสดิการกองทัพเรือเนี่ย
เราก็ต้องปรับเอกชนรายนี้แล้วก็ยกเลิกสัญญาถูกต้องไหมครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ สวัสดิการกองทัพเรือกลับให้เอกชนรายนี้ต่อสัญญาเป็นปีที่สอง
ส่วนหนี้ สี่สิบ ล้านบาทนั้นให้ผ่อนชำระ สามสิบแปด งวด แถมไม่มีการคิดดอกเบี้ย
ไม่มีการวางหลักทรัพย์ค้ำประกัน
การอนุมัติครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนครับ
ห้าวัน ก่อนที่อดีตผู้บัญชาการทหารเรือจะเกษียณอายุ
กองทัพเรืออ้างครับว่าหากดำเนินคดี
หากดำเนินคดีไปแล้วแม้ชนะคดีก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดทรัพย์
นี่ขนาดรู้ขนาดนี้นะครับ ยังทำสัญญาปีที่สองได้
ปีที่หนึ่งเนี่ยสัญญาไว้ สองจุดสี่ ล้านตัน
ยังทำได้แค่ หนึ่งจุดสาม ปีที่สองตามสัญญาต้องทำถึง สี่ ล้านตันนะครับ
แล้วรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะทำได้แล้วถ้าทำไม่ได้ทำยังไงฮะ
จะฟ้องก็ฟ้องไม่ได้นะเพราะท่านก็จะใช้เหตุผลเดิมว่า
ไม่มีทรัพย์ให้ยึด เพราะฉะนั้นต่อเหตุการณ์นี้นะครับ
มันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าสวัสดิการกองทัพเรือเนี่ย
เสียผลประโยชน์และนี่คือการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน
และคนที่เสียประโยชน์ก็คือกองทัพเรือ
แต่คนที่ได้ประโยชน์ครับท่านประธานผมคิดว่าน่าจะมีพลเรือเอกบางคนนะครับ
ที่ได้ประโยชน์ซึ่งผมเชื่อว่าต้องดำน้ำเก่งแน่ๆครับ
เพราะเวลาเรากินหินเข้าไปเยอะๆเนี่ยตัวมันจะหนักนะฮะ
และดำน้ำได้นาน และนี่คืออีกเรื่องงามหน้าของกลาโหม
ภายใต้รัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์
ท่านประธานครับมาถึงการ ทุจริต ในการจัดซื้อจัดจ้าง
ก่อนที่เข้าสู่เรื่องนี้นะครับผมก็อยากที่จะ
อภิปรายถึงบทบาทหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ในการจัดการงบประมาณ รัฐบาลนะครับเพียรบอก
ประชาชนมาตลอดครับว่าอย่ากาดตก เพื่อรับมือ
กับโควิด แต่ก็เป็นพลเอกประยุทธ์ในฐานะ
บกพร่องแล้วก็ปล่อยปละละเลยในการกำกับดูแลหน่วยงาน
ที่ต้องดูแลตามแนวชายแดนจนเป็นเหตุให้เกิดการ
กลอบขนแรงงานข้ามชาติ
แล้วก็นำมาสู่การแพร่ระบาดของโควิด

ซ้ำเติมเศรษฐกิจให้มันย่ำแย่ลงไปอีกครับ

ที่ท่านกอดตัวเลขผู้ป่วยไว้ที่

คือส่งผลกระทบแล้วต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล
เราเห็นได้จากนะครับปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
การจัดเก็บรายได้พลาดเป้าไปถึง สี่แสน ล้านบาทหรือเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งเป็นการจัดเก็บรายได้ที่พลาดเป้าครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของรัฐบาลไทย
และผมเชื่อว่าปีหกสี่ก็คงจะเกิดการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เช่นกันครับ
ปีหกห้า ก็น่าจะยิ่งหนักครับท่านประธานเมื่อเจอโควิดระลอกสอง
เป้าหมายการจัดเก็บนะครับรายได้ในปี หกห้าเนี่ยครับปีงบประมาณ หกห้าเนี่ยที่ประกาศที่ปรากฏไว้ในมติครม.
บอกว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท
แล้วก็นี่เป็นนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้งบประมาณปีหกห้าเนี่ยจำเป็นที่จะตั้งไว้เหลือเพียงแค่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเท่านั้น
ต่ำลงกว่าปี หกสอง เสียอีก นอกจากนั้นนะครับการคาดการณ์ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ
ยังเป็นการคาดการณ์บนสมมติฐานที่อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งยังไม่ได้เอาโควิดรอบสองผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเข้ามาร่วมในการพิจารณาเสียด้วยซ้ำนะครับ
ดังนั้นครับท่านประธานหากเราเก็บรายได้ได้ไม่ถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาทเนี่ยทำไงครับ
ทางออกทางเดียวก็คือกู้ครับ กู้กู้กู้แล้วก็กู้กู้จนทะลุเพดาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ
เพื่อมาโปะส่วนที่ขาด ผมเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกนะครับว่า
การกู้ไม่ใช่ปัญหาครับ ตราบใดที่รัฐบาลยังมีความสามารถในการชำระคืนกู้ได้ นะครับ
ไม่ต้องลุกขึ้นมา แก้ตัวในประเด็นนี้นะครับผมแก้ตัวให้ท่านแล้วว่าท่านกู้ได้
เมื่อปัญหาไม่อยู่ที่การกู้ มันอยู่ที่อะไรฮะ มันอยู่ที่กู้มาแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะจัดสรร งบประมาณใช้จ่ายอย่างไร
ท่านนายกจะต้องกำหนดนโยบายและวิธีการครับให้หน่วยงานราชการเนี่ย
ปฏิบัติได้แล้วครับว่าในปีงบประมาณหกห้าเนี่ย
จะใช้จ่ายกันอย่างไร ทุกบาททุกสตางค์จะต้องนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
เพื่อในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นรายได้กลับมาสู่รัฐบาลในรูปแบบของภาษี
ถึงวันนี้นะครับประชาชนก็เฝ้าติดตามหาคำตอบจากพลเอกประยุทธ์ครับว่า
ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านจะเอายังไงกับงบประมาณกลาโหม
คือพูดได้ชัดนะครับเฉพาะกลาโหมเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องพูดถึงทั้งรัฐบาลเอากลาโหมที่ท่านดูแลเนี่ย
ท่านจะใช้จ่ายยังไง ในขณะที่ประเทศกำลังประสบความยากลำบากทางการเงินการคลัง
ในขณะที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบความเดือดร้อนทางการเงิน ในขณะที่หน่วยงานรัฐเนี่ยไปไล่บี้ขอคืน
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
ในขณะที่สังคมก็ตั้งคำถามครับว่าตกลงแล้วเนี่ย อาวุธยุทโธปกรณ์กับกระดาษทิชชู่เนี่ยมันมีความจำเป็นเหมือนกันได้อย่างไร
ถ้าทิชชู่หมดเนี่ยเอาน้ำล้างได้ไหม ท่านประธานที่ผมกล่าวมานะครับ
เดี๋ยวพลเอกประยุทธ์ก็จะลุกขึ้นมาตอบครับ ว่าการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ก็เพื่อทดแทนที่ใช้มาแล้ว สี่สิบห้าสิบ ปี
เป็นการทดแทนเท่าที่จำเป็นเป็นงบซ่อมบำรุงไม่ได้ซื้อใหม่บลาบลาบลา
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าซื้อหรือไม่ซื้ออาวุธครับท่านประธาน
ประเด็นอยู่ที่ว่าการใช้จ่ายที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อเศรษฐกิจสังคมและประเทศชาติ
ที่พูดอย่างนี้นะครับเพราะที่ผ่านมาในกระทรวงกลาโหมมีการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่โปร่งใสครับ
เชื่อได้ว่ามีการทุจริต โกงกินภาษีประชาชน หน้าเคลือบแคลงตั้งแต่กางเกงในยันเรือดำน้ำ
จนทำให้ผมต้องตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าภายใต้ดวงอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างที่ทหารไทยกินไม่ได้ครับ

เริ่มต้นที่การจัดซื้อชุดลำลองทหารเกณฑ์
ในวาระที่สองเพื่อนสสของผม
ว่ามีราคาสูงกว่าที่ขายปลีกอยู่ในช้อปปี้
จากการกำหนดวงเงินงบประมาณการกำหนดราคากลางนะครับ
ว่าจะเป็นกางเกงในเสื้อคอวีกางเกงขาสั้นลำลองรองเท้าจังโก้บูธ
ที่กำหนดมาทั้งหมดนั้นแพงกว่า Shopee
แล้วถ้าซื้อแบบนี้ รัฐจะสูญเงินไปถึง เก้าสิบ ล้านบาท
หลังการอภิปรายประชาชนก็คาดหวังครับว่าพลเอกประยุทธ์ ต้องปรับปรุงแก้ไข
แต่ปรากฏว่า ท่านไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเลยครับ
ท่านคำนึงแต่ผลประโยชน์ของกระเป๋าตังค์ใครบางคน
คุณวิโรธอภิปรายไปเมื่อวันที่สิบหกกันยายน
ถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีที่ใส่ใจ ท่านต้องสั่งแล้วครับ สั่งรื้อโครงการขึ้นมาดูแล้วครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าจะค้างท่ออยู่ในปีงบประมาณหกสามก็ต้องเรียกขึ้นมาดูทั้งหมด
แต่มาถึงวันนี้ครับท่านประธานตั้งแต่ที่คุณวิโรจน์อภิปรายไปเนี่ย
การจัดซื้อก็ยังดำเนินหน้าต่อไปเหมือนเดิมครับ
แล้วซื้อเยอะกว่าที่คุณวิโรจน์อภิปรายไปด้วยครับ
มีทั้งที่ซื้อแล้วมีทั้งที่อยู่ในขั้นประกาศการประกวดราคา
แม้ว่ากองทัพจะมีการปรับลดราคากลางลงนะครับในบางโครงการ
แต่ราคากลางเหล่านั้นก็ยังสูงกว่าราคาขายปลีกกันดี ขายปลีกอยู่ดีครับ
เรามาดูกันครับรายการที่หนึ่งนะครับเสื้อคอวีครับท่านประธาน
ปรับราคากลางลดลงครับวันนั้นวิโรจน์พูดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท
ตอนนี้ปรับลดลงมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ Shopee ขายอยู่ แปดสิบ บาทครับท่านประธาน
ผมก็สงสัยนะครับ ผมก็เลยไปซื้อมาดูครับท่านประธานครับ
ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นของทหารเกณฑ์นะครับผมต้องติด ติดเทปปิดไว้หน่อยครับ
ปิดหน่วยงานไว้หน่อยได้มาจากทหารเกณฑ์ส่วนตัวนี้เนี่ยผมไปซื้อมาจาก Shopee ครับท่านประธาน
ราคาแปดสิบบาทครับ เนื้อผ้าเป็นตัวเดียวกันเลยครับ
ของเหมือนกันมากถ้าท่านพยานอยากจะลองท่านประธานอยากจะอยากจะลองดู
จะส่งไปให้ดูหน้าบัลลังก์นะครับแยกไม่ออกครับท่านประธานครับ
เฉพาะรายการนี้นะครับมีการกินกันไป สามสิบเก้า ล้านบาท
รายการถัดไปครับกางเกงขาสั้นลำลองครับ มีการประกาศผู้ชนะการประมูลแล้ว
โดยกองทัพซื้อ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตัวในราคา สามร้อยหกสิบห้า บาท
รายการนี้ไม่มีการปรับราคากลางนะครับแล้วก็ราคาที่ชนะการประมูลเนี่ย
ถูกกว่าราคากลางแค่บาทเดียว แต่ Shopee ขายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ
ผมก็ไปซื้อ Shopee มาครับท่านประธาน ตัวนี้นะครับ
มันเหมือนกันมากผมก็จำไม่ได้ว่าตัวนี้ Shopee หรือตัวนี้ของทหารเกณฑ์นะฮะ
เดี๋ยวอาจจะต้องฝากใครบางคนช่วยพิสูจน์กลิ่นนะฮะว่า ว่าอันไหนเป็นของทหารเกณฑ์
อันไหนเป็นของ Shopee แต่เหมือนกันมากครับท่านประธาน
ขนาดซิปเนี่ยนะฮะซิปตรงนี้ยังเป็นยี่ห้อเดียวกันเลยฮะ
เฉพาะรายการนี้นะครับก็ กินกันไปครับแปดสิบห้าล้านบาทครับ
รายการต่อไปครับรองเท้าจังโก้บูทครับอันนี้กำลังดำเนินการซื้ออยู่ที่ สองแสน
หนึ่งหมื่นแปดพัน คู่โดยราคากลางไม่มีการแก้ไขครับ
อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท Shopee ขายอยู่ หกร้อย ครับ
รายการนี้ผมก็ไปซื้อมาอีกเช่นกันครับท่านประธานครับ คู่นี้จะใหม่หน่อยครับ
ซื้อมาจาก Shopee นะครับ คู่นี้ก็จะดูเลอะๆหน่อยนะฮะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยใช้งานแล้วนะครับใช้งานแล้วเท้าก็จะมีสึกหน่อย
แต่สำหรับสองคู่นี้ พอผมดูอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะท่านประธาน
ว่ามันจะเหมือนกันจริงไหมผมเลยไปผ่าดูครับท่านประธานครับ
ผมก็ไปผ่าดูข้างในครับ ผ่าซีกมันออกมาดูเลยว่าข้างในมันเหมือนกันไหม
ปรากฏว่า ทั้งพื้นรองนะครับทั้งวัสดุที่ใช้ในการรองพื้นทุกอย่างเนี่ย
เหมือนกันเลยนะครับแม้แต่แม่พิมพ์นะครับ
แม่พิมพ์ที่อยู่บนพื้นรองเท้าเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นแม่พิมพ์อันเดียวกัน
เฉพาะรองเท้าบูทเนี่ยนะครับกินกันไปสองร้อยห้าสิบล้านบาทครับท่านประธาน
ส่วนรายการที่เหลือนะครับ ผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้าถุงเท้าต้านแบคทีเรีย
มีการปรับลดราคากลางลงครับแต่ก็ยังแพงกว่า Shopee ขายทั้งสิ้น
ส่วนกางเกงในนะครับจัดซื้อไป หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ตัวในราคา หกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์
ถูกกว่าราคากลาง แปดสิบ สตางค์สรุปรวมความแล้วนะครับชุดลำลองทั้งเจ็ดรายการ
มีทั้งที่ซื้อแล้วมีทั้งที่กำลังดำเนินการซื้ออยู่เนี่ยนะครับ
รัฐบาลจ่ายเงินไปทั้งสิ้นเจ็ดร้อยสองล้านสี่แสนกว่าบาท แต่ถ้าหากไปซื้อที่ Shopee นะครับ
จำนวนนี้ราคา Shopee นั้นเหลือเพียง สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทครับ นั่นแปลว่า กองทัพจ่ายแพงกว่าซื้อปลีกหนึ่งชิ้นใน Shopee ไปถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับท่านประธาน
กินกันมูมมามขนาดไหนครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่ามาแก้ตัวนะครับว่าทุกอย่างเนี่ย
เป็นไปตามกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามราคากลางที่กำหนดประชาชนเขาทนฟังไม่ได้ครับ อย่ามาแก้ตัวว่าราคาที่ถูกเนี่ยเป็นเพราะว่าโรงงานเขาผลิตเกิน
หรือรับคำสั่งมาจากกองทัพแล้วมันตกสเปคเลยออกมาขาย เพราะผมไปเช็คนะครับจากผู้ผลิตเลยครับ นอกจากซื้อจาก Shopee แล้วเนี่ยผมเอาของเหล่านี้ไปหาโรงงานผู้ผลิต ไปขอราคาจากผู้ผลิตว่าถ้าผลิตแบบนี้เนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่
รองเท้าจังโก้บูธนะครับอันนี้เขาบอกว่าต้องมีค่าแม่พิมพ์ด้วย
เพราะทำพื้นเนี่ยต้องเปิดพิมพ์
รวมค่าเปิดพิมพ์นะครับรวมค่ารองเท้าซึ่งเป็น
เขาให้หนังราคาหนังแท้ผมเลยนะฮะ
สั่ง ห้าพัน คู่วันนี้นะครับราคาห้าร้อยบาทครับ
ถูกกว่า Shopee หนึ่งร้อยบาท
ว่าถ้าซื้อตามแผนงบประมาณวันนั้นจะศูนย์เก้าสิบล้าน
แต่พลเอกประยุทธ์ไม่นำพาครับ
ซ้ำนะครับ กำลังจะทำให้รัฐเนี่ย
ถ้าเดินหน้าต่อจากเดินหน้าซื้อต่อไปเนี่ย
ต้องศูนย์อีกสี่ร้อยสิบเจ็ดล้านบาท
ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ก็ถึงปัดตกพรบเกณฑ์ทหารของพรรคก้าวไกล
เพราะถ้าลดจำนวนทหารเกณฑ์เนี่ยถุงเงินมันหายไปครับ
ถ้าลดจำนวนทหารเกณฑ์ที่กองทัพเกณฑ์อยู่เนี่ยเจ็ดแสนถึงไอ้เจ็ดหมื่นถึงหนึ่งแสนละคนต่อต่อปีเนี่ย
ถ้าลดลงไปแล้วจะไปเอาเงินที่ไหนล่ะครับจะไปกินกันจากไหนล่ะทีนี้ถ้าไม่ถ้าไม่มีทหารเกณฑ์
วันนั้นนะครับคุณวิโรธเขาตั้งคำถามว่า กางเกงในเขามีไว้ใส่หรือไม่ไว้กิน
นอกจากเสื้อผ้าทหารเกณฑ์แล้วนะครับ ยังมีการจัดซื้อครุภัณฑ์เครื่องมือช่างราคาต่ำกว่าล้านของกองทัพเรือ
ซึ่งสสประกรณ์วุฒิอุดมสกุลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็อภิปรายไว้เหมือนกันครับ
ในวาระสองงบประมาณในงบประมาณหกสี่วาระที่สองนะครับ
ก็บอกเอาไว้แล้วนะครับแต่ก็ยังคงเดินหน้าซื้อเรียบร้อยครับอันนี้ซื้อเสร็จแล้วด้วย
กล้องสำรวจวัดระยะมุมนะครับยี่ห้อทอมคอน
เขาขายกัน สามแสนสอง นะครับกองทัพซื้อ สี่แสนสาม
รถยกไฮโดรลิกนะครับเช็คมารุ่นนี้เลยนะครับ
เขาซื้อกัน สามหมื่นแปดพัน กองทัพซื้อ เก้า
หมื่นหนึ่ง เครื่องวัดความเร็วรอบฟลุกนะครับ
ยี่ห้อฟลุกยี่ห้อดังยี่ห้อนี้

กองทัพซื้อสองหมื่นสี่
ครุภัณฑ์เครื่องมือช่างที่ราคาต่ำกว่าล้านเนี่ย

ชุดลำลองนะครับของทหารเกณฑ์
รายการ ผมเอามาเฉลี่ยดูนะครับ
ก็ปรากฏว่าก็ซื้อแพงไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน

ของที่เขาขายปลีกกันเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
ขายปลีกนะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแต่กองทัพซื้อในราคาจำนวนเนี่ย
จะต้องซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับท่านประธาน
ผมพูดให้ชัดนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าทั้งหมดเนี่ย
ไม่ใช่เอกชนขายแพงนะครับท่านประธาน
แต่มีใครบางคนไปกำหนดให้เขาขายราคานี้
เพราะฉะนั้นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านปล่อยปะละเลยเรื่องแบบนี้ได้ยังไงครับ
นี่คือความจงใจ ไม่ใส่ใจครับ
งบประมาณเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่แล้วนะครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยยังจะเอาเงินทอนอีกครับ
หากเป็นบริษัทเอกชนนะครับท่านประธานมีผู้บริหารแบบนี้เนี่ย
เราต้องไล่ออกครับไล่ออกไม่พอนะครับต้องฟ้อง เรียกร้องค่าเสียหายอีกครับ

กรมทหารช่างมีการจัดซื้อกล้องตรวจการกลางคืนแบบตาเดียวเนี่ย
รายการนี้เป็นการจัดซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผู้ชนะรายเดียวมาตลอด
ก็เป็นเรื่องที่น่าเคลือบแคลงนะครับท่านประธาน
เพราะว่านี่เป็นการชนะประมูลที่เท่ากับราคากลางเป๊ะเลยครับ

กล้องตัวนี้เนี่ยราคากลางกำหนดที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ก็ชนะที่ราคานี้ด้วยการประมูลเป๊ะๆเลยครับ
ตลอดสามปีงบประมาณ
ขนาดว่า นี่เป็นของนำเข้านะฮะ เงินบาทต่อเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย

แต่สามเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ได้ทำให้การประมูลเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นเลยนะฮะ

นอกจากนั้นนะครับในปีงบประมาณ

จนถึงการจัดซื้อครั้งแรกของปีหก
ทั้งหมดเนี่ยดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีการประกวดราคาหรือ

ตอนนี้ความเนียนความไม่เนียนเริ่มบังเกิดนะท่านประธานเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เพราะอะไรฮะ
สำหรับ หกสิบสี่ ชุดตัวนี้นะครับ ประกาศเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์เนี่ย
เสร็จแล้วพอมาวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็เป็นการเปิดให้เอกชนเนี่ยนะครับได้วิจารณ์
ทีนี้มันก็มีเอกชนรายใหม่รายหนึ่งครับที่เขาไม่เคยเข้ามาร่วมประมูลรายการนี้เลยตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยก็อยาก
จะต้องแสดงตัวอย่างภายในห้าวัน เอกชนเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าห้าวันเนี่ยมันไม่ทัน
เป็นยุทธภัณฑ์ฮะเวลาจะนำเข้าตัวอย่างเนี่ยต้องไปขอใบอนุญาตตามพรบยุทธภัณฑ์
ซึ่งต้องกินเวลาอีกสี่สิบห้าวันดังนั้นเนี่ยมันทำไม่ทำไม่ทันแน่
สำหรับจะเอาตัวอย่างมา แล้วก็เขียนในวิจารณ์นะครับต่อหน่วยงานบอกไปว่า
ก็จะเข้าข่ายการปิดกั้นการแข่งขัน แล้วก็ผิดตามพรบจัดซื้อจัดจ้าง
พอได้บทวิจารณ์แบบนี้ทำยังไงเลยฮะทีนี้

ไม่ดำเนินงานโครงการนี้ต่อจนกระทั่งจบปีงบประมาณ
แต่ปรากฏว่าในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม มีการประกาศนะครับจัดซื้อจัดจ้าง
แบบเดิมเลยครับหกสิบสี่ชุดงบประมาณเท่าเดิมเลย
แต่คราวนี้บอกว่าเป็นเฉพาะเจาะจงครับ
เฉพาะเจาะจงแล้วก็เลือกที่ยี่ห้อนี้เท่านั้น
เหตุผลนะครับที่บอกว่าเฉพาะเจาะจงเนี่ย
ก็บอกว่ามันเป็นความต้องการของหน่วยบัญชาการรบพิเศษ

ก็ต้องบอกว่าความต้องการนี้มันช่างมาถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนะครับ
ใช้กันมาทั้งสามปีไม่เคยขอยี่ห้อเดิม
แต่พอจะมีเอกชนรายใหม่เข้ามาร่วมแข่งขัน
ก็เล่นเงียบใส่กับโครงการเดิม
แล้วก็เปิดโครงการใหม่แล้วก็บอกว่าเอายี่ห้อเดิมเฉพาะเจาะจง

คือนอกจากกินกางเกงในกินเครื่องมือช่างแล้วเนี่ย

ผมไปสืบราคาดูนะครับท่านประธาน

คือทางผู้ขายเนี่ยเขาโฆษณาครับว่า
อันนี้เป็นมาตรฐานกองทัพสหรัฐ
มีสเปค ตรงตามที่กองทัพไทยต้องการ
ขาดเพียงข้อเดียวเดี๋ยวเรามาว่ากันนะว่าอะไร

อุปกรณ์ที่ติดบนหมวกกระเป๋าเก็บ
ผมเอามารวมทั้งหมดมาบวกค่าขนส่งด้วย
บวกค่าประกันบวกแวดอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
คิดเป็นเงินไทยก็ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท
แต่ราคากลางกำหนดที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ครับ
ต่างกัน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วครับท่านประธาน
สรุปว่าไอ้ของที่เขาขายปลีกกันอย่างที่ผมเรียนเนี่ย

เปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะรายการนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อยมาเนี่ยนะครับ

ทีนี้มาดูครับที่บอกว่าสเปคหนึ่งข้อที่กำหนดแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันยังไงครับ

เขาบอกว่าค่าความละเอียดของเลนเนี่ยนะครับ
จะต้องอยู่ที่ เจ็ดสิบ ลายแพรต่อมิลลิเมตร
สเปคดีที่สุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ line pair ต่อมิลลิเมตร

ถ้าจะต้องสั่งเลนส์พิเศษขนาดนี้เนี่ย
ความจำเป็นของกองทัพคืออะไร

ความละเอียดระดับ หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ลายแพรต่อมิลลิเมตรเนี่ย

แต่ท่านเจาะจงไปตั้งไว้ที่เจ็ดสิบลายแพรต่อมิลลิเมตร

แต่ที่กองทัพเลือกซื้อเนี่ยต้องไปประกอบที่พันทิพย์ฮะ
คือต้องไปเอาเลนส์จากอีกที่หนึ่งมาประกอบกับอีกตัวหนึ่ง
ต้องไปประกอบที่พันทิพย์ถึงจะขายให้กองทัพได้
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้จะมาโฆษณาอะไรนะครับท่านประธาน
ท่านจะรับยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินหน่อยไหมครับ
เพื่อลดอาการจุดเสียดแน่นท้องนะครับ
เพราะท่านกินตระกะมูมามเหลือเกินครับ
ผมเป็นห่วงระบบย่อยของท่านนายกนะครับ

การจัดซื้อรถบัสโดยสารครับท่านประธาน
เป็นการจัดซื้อที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยยุคพลเอกประวิตร
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็เรื่อยมาถึงปัจจุบัน
กรมการขนส่งทหารบกนะครับมีการจัดซื้อจัดจ้างรถบัสขนาดใหญ่
รวมตั้งแต่ตั้งแต่ปีห้าแปดเรื่อยมานะครับ
ถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ เจ็ด โครงการ สี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน
งบประมาณทั้งสิ้น สองพันสองร้อย ล้านบาท

โครงการนะครับร้อยคัน สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท สิบสอง คัน ห้าสิบสี่ ล้านบาท
โดยทั้งเจ็ดโครงการนี้ มีผู้ชนะเพียงรายเดียวครับ
คือบริษัทอิทธิพรอิมปอร์ตจำกัด
แต่ท่านประธานครับผมพบว่า ในกระบวนการจัดซื้อทั้งเจ็ดโครงการนี้
แล้วแต่ใช้กำลังภายในแล้วก็ใช้วิทยายุทธ์ขั้นสูงครับ
เพื่อทำให้ได้ผู้ชนะตามที่กองทัพต้องการ มีทั้งหมดสามกระบวนท่าครับท่านประธานครับ
ท่าที่หนึ่งนะครับคือในกระบวนการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะหรือสเปค
ก็จะกระทำโดยบริษัทที่กองทัพจัดมาเองครับหลีกเลี่ยงที่จะเชิญบริษัทที่มีศักยภาพ
เข้ามาร่วมกำหนดสเปค ท่าที่สองครับในกระบวนการสืบราคา
และยื่นเสนอราคา ก็จะเป็นบริษัทที่กองทัพจัดมาครับ
ซึ่งก็จะมีเครือข่ายเชื่อมโยงกัน ท่าที่สามคือกระบวนการกำหนดร่างขอบเขตงานหรือ ที โอ อาร์ ครับ
ที่จะเป็นการปิดกั้นให้เหลือเพียงแค่ยี่ห้อเดียว โดย
ผมจะลงรายละเอียดนะครับในปีงบประมาณหกสามให้ท่านประธานฟังครับ
ในกระบวนการกำหนดสเปคนะครับมีการเชิญสามบริษัทเข้ามาครับ
แน่นอนหนึ่งคืออิทธิพรอิมปอร์ต ที่เป็นผู้ชนะ
คำถามคือสองบริษัทหลังเนี่ยนะครับ
มีศักยภาพหรือไม่ครับตามไปดูครับ

มีรายได้เพียง หนึ่งพันหกร้อย บาท
ตั้งแต่ปีสองพันหกสิบจนถึงหกสิบสองครับ

กองทัพเนี่ยเจาะจงไปเชิญเอาบริษัท
ที่เขากำลังจะปิดตัวอยู่แล้วมากำหนดสเปคครับ

นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ไปต่อครับ เอส เอ Auto Body นะครับ อันนี้มากำหนดยี่ห้อกำหนดสเปคยี่ห้อจงตงนะครับ ก็ต้องเรียนว่าก็ไม่ได้รับการแต่งตั้งจากจงตงประเทศจีน รวมถึงไม่
ขณะที่ท่านประธานครับในขณะที่บริษัทที่มีศักยภาพนะครับอย่างบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์
รวมถึงแต่งตั้งจากจงตรงจากประเทศจีนด้วยเนี่ย
กลับไม่ได้ถูกเชิญมากำหนดสเปค

พอ สำนักข่าวอิสลาครับเขาไปขุดเรื่องนี้ครับ
เขามาขุดเรื่องนี้ว่าไอ้การไอ้กระบวนการนี้มันแปลกๆนะ
ทำไมถึงเชิญสองรายนี้เข้ามาเนี่ย
ทางขนส่งทหารบกเขาก็เลยแก้เกี้ยวครับท่านประธาน
คือหลังจากที่มีการอนุมัติสเปคนี้ไปแล้วนะครับ
โดยลงนามโดยพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้เนี่ย
ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย
ท่านเซ็นรับรองสเปคไปแล้ว
ผ่านไปสามเดือนครับ พอทางอิสลามมาขุดคุยขสทบ.
ก็ส่งจดหมายไปให้ ธนบุรีประกอบรถยนต์ครับไปขอสเปคครับ คือคงจะไม่แน่ใจว่าสเปคที่ได้มาเนี่ยมันถูกไหมครับต้องต้อง refer นิดนึงว่าสเปค ถูกต้องหรือเปล่า กระบวนการ ท่าต่อไปครับกระบวนท่าต่อไปของของเรื่องนี้นะครับคือ
ในขั้นตอนของการสืบราคากลาง มาสืบราคากลางแล้ว ก็มีสามบริษัทเข้าร่วม
ก็เป็นเรื่องน่าแปลกครับว่าทั้งสามบริษัทนี้ที่มากำหนดราคากลางนี่นะครับ
ก็มีความเชื่อมโยงกันครับโดย ทั้งสามบริษัทเนี่ย
มีผู้รับมอบอำนาจในการจดทะเบียน จัดตั้ง เป็นคนคนเดียวกัน
ขั้นตอนการสืบราคานี่สำคัญมากนะครับประธาน
เพราะถ้าราคากลางเนี่ยมันสูงเดี๋ยวมันก็จะไปเหมือนกับตัวอื่นที่ผมอภิปรายมาก่อนหน้านี้ครับ
ก็จะซื้อแพงอยู่ดี เพราะฉะนั้น ไม่มีการเชิญธนบุรีประกอบรถยนต์ครับ
ผมเชื่อครับว่า กองทัพกลัวครับถ้าเชิญมาแล้วเนี่ย
ราคากลางมันจะ ไม่ได้สูงอย่างที่ตัวเองต้องการ นะครับ
หลังการกำหนดสเปคนะครับหลังการกำหนดราคากลางก็จะเข้าสู่การประกวดราคา
เราก็พบนะครับว่าผู้เข้าผู้ที่มาซื้อซองประกวดเนี่ย
ในรอบหนึ่งร้อยคันเนี่ยจากเก้าจากเก้ารายเนี่ยนะครับ
แล้วก็จากรอด สิบสอง คัน สิบสาม รายเนี่ยปรากฏว่าพอเข้าถึงการยื่นซองเนี่ย
จากเก้าและสิบสามเนี่ยเหลือเพียงสองรายเท่านั้น
ทีนี้ สองรายนี้ทางอิสลาเขาก็ ไปขุดคุยนะครับ
เขาก็มาเปิดเผย ให้ดูครับว่ามันมีความเชื่อมโยงที่น่าสงสัยมากครับ
คือผู้ถือหุ้นนะครับในบริษัทและในห้างหุ้นส่วนเนี่ย

ที่อยู่ของผู้ถือหุ้นของทั้งสองรายนี้ที่แจ้งในหนังสือรับรอง

ที่ตั้งในสาขาที่สองของทั้งสองรายนี้ก็เป็นที่ตั้งเช่นเดียว

นี่คือความเชื่อมโยงนะครับของเอกชนที่เข้าร่วมในการเสนอราคา
และทางหน่วยงาน กองทัพเนี่ยจะบอกว่า ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องตลก
ตลกมากๆแล้วก็ประชาชนรับไม่ได้ครับท่านประธาน
ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าที่เขามาซื้อซองแล้วเขาแล้วเขาก็ยื่นซองเหลือแค่สองลายมันเพราะอะไรครับ
ธนบุรีประกอบรถยนต์เองเนี่ยก็ไปซื้อซองนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอครับ
คือไปบอกว่ายี่ห้อที่จะเสนอเนี่ยจะต้องมีศูนย์บริการที่ติดป้าย
และให้บริการในยี่ห้อของตนเองเท่านั้น

แล้วต้องมีสิบศูนย์บริการต่อกองทัพภาค
คือสรุปแล้วนะครับตอนกำหนดสเปคเนี่ยมีสาม
ตอนสืบราคาก็มีสามยี่ห้อ
จริงๆแล้วนะท่านประธานความต้องการในการรับบริการเนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องไปบอกแล้วครับว่ามีศูนย์บริการเท่าไหร่
มันสามารถนะครับที่จะทำข้อตกลงพิเศษได้นะครับ
แต่ท่านประธานครับอย่างที่ผมเล่ามาหลายๆโครงการทั้งหมดเนี่ย

คือถ้าเปิดให้เกิดการแข่งขัน จริงๆนะครับสามยี่ห้อนี้นะครับ

ถ้าแข่งขันกันจริงๆเนี่ย กองทัพซื้อถูกกว่าแน่นอนครับท่านประธานครับ

รถบัสเนี่ยต้องมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็คิดเป็นเงินประมาณหกร้อยหกสิบล้านบาทครับท่านประธาน
การจัดซื้อทั้งเจ็ดโครงการนี้นะครับ

แม้ว่าจะไม่ใช่อำนาจนะครับของ

เรามีปลัดกระทรวงหกคนนะครับ
ท่านเหล่านั้นมาแล้วก็ไป
เรามีแค่สองคนนี้เท่านั้นแหละครับ ที่ต้องรู้เห็นเป็นใจ ให้เกิดกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วถ้าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงล่ะครับท่านประธาน
ที่ไม่ต้องมีการประกวดราคาเนี่ยกองทัพจะซื้อ แพงไปขนาดไหน
ถ้าเป็นอาวุธยุทธุปกรณ์ขนาดเรือดำน้ำอย่างนี้ครับ
นอกจากจะเช็คราคาบน Shopee ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยและก็เชื่อได้ว่า

ตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ในข่าวสดออนไลน์ภาคภาษาอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปที่สไลด์ถัดไปได้เลยนะครับ
มีการเผยแพร่จดหมายฉบับหนึ่งครับที่ลงนามโดยอดีต
ผู้บัญชาการฐานเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ที่ส่งถึงทางการจีนครับ
จดหมายฉบับนี้นะครับลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
วันเท่านั้นก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ
ในข่าวของข่าวสดเขาระบุอย่างนี้นะครับว่า
เขาก็ไปสอบถามทางโฆษกกองทัพบกในขณะนั้นนะครับ
ถึงประเด็นของจดหมายนี้ท่านก็ตอบว่า
ท่านไม่ได้เห็นจดหมายไม่สามารถให้ความเห็นได้
นักข่าวก็ไปถามทางสถานทูตจีนครับ
สถานทูตจีนก็ตอบว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากบุคคลใดที่กล่าวอ้างในจดหมาย แม้ว่าข่าวจะรายงานเช่นนั้นนะครับท่านประธานแต่ผมเรียนท่านประธานครับที่ผมต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่ามีนายทหารเรือนะครับระดับชั้นสัญญาบัตร
ไม่ใช่แค่คนเดียวครับบอกกับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เรื่องนี้มีมูลครับท่านประธาน

แต่ไม่ได้เริ่มโครงการครับเพราะโอนเงินไปช่วยโควิด

หลังจากผ่านกรรมาธิการไปแล้วเนี่ย
ก็ชัดเจนแล้วล่ะครับว่าก็จะไม่ได้ใช้งบประมาณ
กองทัพก็มีทำหนังสือบอกว่าจะชะลอการจัดซื้อ

เพราะหกสามก็ไม่ได้ตั้ง

ยังไม่มีการผูกมัดงบประมาณใด
จำเป็นต้องชงเรื่องนี้เข้าคอรมอใหม่นะครับ

หกห้า ดังนั้นจึงมีความพยายามครับที่ออกจดหมายไป

หากเราไม่สามารถลงนามในข้อตกลงดังกล่าว
ภายในวันที่สามสิบกันยายน
ตามข้อกำหนดเงื่อนไขและสภาพการดัง
ที่ได้กำหนดในข้อกฎหมายพระราชบัญญัติ

โครงการทั้งหมดจำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อีกครั้ง
อันหมายความว่าแผนการจัดซื้อจัดจ้าง
เรือดำน้ำลำที่สองและสามจะ ไม่อาจเกิดขึ้นได้อีก

แปลว่านี่คือความพยายามที่จะเซ็นข้อตกลง
เพื่อให้เกิดผลผูกมัดกับพรบงบประมาณให้จงได้ครับ

มีการบอกว่า อุปสรรคที่สำคัญที่สุดต่อโครงการจัดซื้อ
จัดหาเรือดำน้ำคือผู้เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล
ได้นำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมือง
นี่แสดงให้เห็นว่าไม่ได้สำนึก
และไม่ได้ตระหนักถึงความจำเป็นในเรื่องงบประมาณเลยครับ
ฝ่ายค้านเขาต้องการให้เกิดการทบทวน

เพราะมีความจำเป็นในงบประมาณในด้านอื่น
แต่กลับเอาเรื่องนี้ไปผูกพันปนกับประเด็นทางการเมือง

ยังมีการเขียนถึงขนาดว่าแนะนำทางการจีนครับ
ให้แต่งตั้งเอกอัครราชทูต ของจีนประจำประเทศไทย
เป็นผู้แทนในการลงนามในข้อตกลงดังกล่าว
เพื่อ ให้ หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการกักกักกักตัวกักกันโรคในช่วงที่เป็นโควิด
คือถ้าจีนเดินทางมาเองเนี่ยเซ็นไม่ทันแน่

จะต้องเซ็นภายใน สามสิบ กันยา

คือข้อความทั้งหมดนี้นะครับท่านประธานครับ
มันแสดงให้เห็นว่ามีใครบางคนเนี่ยอยากได้จนเนื้อเต้นครับ

เราเนี่ยเป็นผู้ซื้อแท้ๆนะครับ
ทำไมผู้ซื้อเนี่ยจะต้องไปอ้อนวอนง้อผู้ขายขนาดนั้น
ปกติผมเป็นแต่คนขายเนี่ยมาง้อคนซื้อ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ความคิดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย

ทุกประเทศเนี่ยเขาต่างลดงบประมาณอาวุธกัน
ถ้าเรามีเงินแล้วเราอยากซื้อจริงทำไมจะกลัวซื้อไม่ได้

ต่อรองเงินต่อรองราคาเขาสิครับ

หัวไม่ส่ายเนี่ยหางไม่กระดิก
จะกระทำการไปเองโดยพละการ
มันต้องเป็นความตรงต้องเป็นความต้องการและการสั่งการจากรัฐมนตรีกลาโหมนี่แหละครับ
เหมือนเมื่อครั้งตอนที่ซื้อเรือดำน้ำลำที่หนึ่ง

พลเอกประวิทย์เนี่ยนำโครงการนี้เข้าสู่ครม.เริ่มเป็นข่าว
นักข่าวเข้าไปถามผู้บัญชาการทหารเรือขนาดนั้นครับ
งงงท่านตอบไม่ถูกเลยท่านตอบไม่ได้ครับ
ท่านยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าท่านกำลังจะได้ซื้อเรือดำน้ำ
ต้องผ่านจาก จากตอนนั้นไปอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ ทรถึงจะตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เอาละครับท่านประธาน เดี๋ยวท่านประยุทธ์ก็จะลุกขึ้นมานะครับ
แล้วก็ปฏิเสธผมแล้วก็บอกว่าจดหมายนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
ผมคิดว่าจดหมายนี้จะจริงไม่จริงนะครับ
ก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินแล้วกันครับ แต่ท่านนายกต้องชี้แจงนะครับ
ตกลงแล้วเนี่ยงบประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน
กับเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามเนี่ยท่านจะเอายังไงครับ
ในงบประมาณปีหกห้า ท่านจะซื้อไม่ซื้อครับ
แต่คงห้ามพี่น้องประชาชนให้เขาคิดไม่ได้นะครับ ว่า
ท่านต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ลำนี้ไม่มากก็น้อยแน่นอนฮะ
ผมจะสรุปแล้วครับท่านประธาน จากความบกพร่องล้มเหลวนะครับ
ของพลเอกประยุทธ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ
ตั้งแต่ปัญหาที่นายทหารชั้นผู้น้อยถูกเอารัฐเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรม
ถูกบังคับให้ร่วมมือกับนายทำผิดกฎหมาย หรือจะเป็นเรื่องระบบการร้องทุกข์และร้องเรียน
ที่ไม่ได้คุ้มครองผู้ร้องและอำนวยความยุติธรรม หรือจะเป็นเรื่องสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิตของพลทหาร
ที่ไม่เคยได้รับการแก้ไข เรื่องสวัสดิการที่ไม่เท่าเทียมและไม่เป็นธรรม
ต่อนายทหารชั้นผู้น้อย เรื่องการใช้ที่ราชพัสดุอย่างไร้ประสิทธิภาพ
ทำให้ชาติเสียผลประโยชน์ การใช้ที่ราชพัสดุเพื่อหาประโยชน์ส่วนตน
การจัดสรรใช้จ่ายงบประมาณอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่มีความรอบคอบไร้ความสามารถ
และที่สำคัญครับการโกงกินเงินภาษีของพี่น้องประชาชน
ผ่านการจัดซื้อจัดจ้างนับพันล้าน ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ
คงไม่สามารถที่จะรวบรวม เอาความผิดทั้งหมดของพลเอกประยุทธ์
มาพูดได้หรือครับท่านประธาน ถ้าจะให้พูดทั้งหมดเนี่ย
ผมไม่รู้ว่า คอผมหรือเส้นโลหิตในสมองท่านเนี่ย
อะไรจะแตกก่อนกันนะฮะ ท่านเองเนี่ยนะครับ
แต่จากทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี่นะครับ โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมที่ท่านกำกับดูแลเองเนี่ย
กลับมีแต่ความช่อฉน นี่คือการกระทำที่ท่านจงใจครับ
นี่คือการกระทำที่ท่านต้องการที่จะหล่อเลี้ยง พวกพ้องของตนในกองทัพ
เพื่อค้ำจุนอำนาจบริหารที่ท่านปล้นมา

นะครับผมก็จำเป็นต้องชี้แจงแต่คงไม่ชี้แจงรายละเอียดมากนักนะครับ
หลายเรื่องที่ท่านกล่าวมา ทั้งหมดนั้นมันอยู่ที่กระบวนการในส่วนของ
ทัพดำเนินการซึ่งผมก็ได้มีการย้ำเตือนอยู่เสมอ
ในเรื่องของการระมัดระวังป้องกันการทุจริตนะครับการกระทำทุจริต
เพราะฉะนั้นก็คงต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งดูก่อนนะครับผมเองก็
ก็ห่างจากระดับล่างนี้มาพอควรแต่ระดับบนนั้นผมได้กำกับดูแล
กำชับกำชามาโดยตลอดนะครับแล้วเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น
ก็เป็นเรื่องของกติกาหรือเป็นกฎหลักเกณฑ์ของกองทัพบกอยู่
ซึ่งหลายอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ
ในการจัดซื้อจัดหาเหล่านี้นะครับ ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ประโยชน์อะไร
อยู่ตรงนี้นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
ต้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
นะครับ ในเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนการลงนามต่าง
ผมคิดว่ามันเป็นความจำเป็นนะครับไม่ว่าใครจะลงนามก็เหมือนกันนั่นแหละ
นะแต่เราต้องการที่จะลงนามให้เร็วที่สุด
ทั้งนี้เพราะมีการแย่งการสั่งจองวัคซีนนี่เป็นจำนวนมาก
ว่าจะวัคซีนจากแอสต้าเซเนกาวัคซีนจากชิโนแวคอะไรก็แล้วแต่
นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเรื่องเสียหายอะไรถ้ามันเซ็นได้
ผู้แทนเซ็นได้รัฐบาลจีนเขา ให้เซ็น
มันก็เซ็นนะแล้วเราก็ได้วัคซีนนะ
มันก็จบตรงนั้นถ้าจะให้เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องหมด
นะครับ ในเรื่องของการจัดซื้ออาวุธต่างต่าง
เหล่านี้ก็พูดกันหลายครั้งแล้วนะครับ แต่พูดยังไงก็ไม่เข้าใจ
เหตุผลและความจำเป็นนะครับไม่ว่าจะเรือดำน้ำ
ไม่ว่าจะอะไรต่างเหล่านี้ทั้งที่เป็นการจัดซื้อจัดหาใน
งบประมาณของกลาโหมเอง นะครับแล้วก็งบประมาณส่วนใหญ่ของรัฐบาล
ก็ดูแลผู้มีรายน้อยอยู่แล้วดูแลเกษตรกรดูแลทุกภาคส่วนอยู่
แล้วนะครับเป็นจำนวนมากในสัดส่วนของรายจ่ายงบประมาณ
ในส่วนของกระทรวงกลาโหม นะครับในการจัดซื้อท่านว่า
จัดซื้อทดแทนจัดซื้อหมดอายุต่าง
ท่านก็รู้ว่ามันจัดซื้อมาเพื่ออะไรนะครับจะบอกว่าไม่รบกัน
มันก็คงไม่ใช่นะมันไม่ไม่ถึงขั้นลบแล้วครับ
มีเพื่อจะไม่รบไงนะวันนี้เรื่องเรือดำน้ำ
รอบบ้านเขามีหมดแล้วนะแล้วเราไม่มี
มันจะทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ใครจะรับผิดชอบในวันข้างหน้านะครับ
อันนี้ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้รับผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น
ว่าจะใครก็ตามนะครับเพราะเป็นการจัดซื้อจัดหาจาก
รัฐบาลจีนนะครับ แล้วก็เราได้ดูแล้วว่าราคามันก็พอสมควร
นะทำไมต้องซื้อทำไมไม่ซื้อลำเดียว

ทำไมต้องซื้อสามลำก็เดี๋ยวคงชี้แจงรายละเอียดต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหตุผลและความจำเป็นนะครับ เรื่องที่ดินราชพัสดุท่านเข้าใจอะไรผิดสักอย่าง
แล้วว่าเป็นที่ดินกองทัพบกไม่ใช่นะครับเป็นที่ดินที่กรมธนารักษ์เขามอบหมายให้ให้
กลาโหมและดูแลรักษา ไม่ใช่ของกองทัพบก เพราะฉะนั้นเวลาจะให้ใครใช้
ใครจะใช้จากภายนอกมาก็ต้องขอ นะขออนุญาตขึ้นมาไปขอ
ขออนุมัติขึ้นมานะครับ ผ่านในส่วนของเอ่อกรมธนารักษ์ นะครับ
แล้วติดต่อมาขอมาที่กองทัพบกกองทัพบกก็ก็ต้องให้เขาในในในส่วนที่มีความจำเป็นนะครับ
รัฐบาลที่แล้วก็ขอไปเยอะ นะเขาก็ต้องไปไปก็ต้องไปประสานกับในส่วนของ
กรมธนารักษ์ด้วยนะต้องปรับพื้นที่เหล่านี้ให้สามารถที่จะให้
ให้เขาใช้ประกอบการดำเนินการได้ในการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ก็ทุกรัฐบาลเนี่ยก็ขอแต่ที่ทหารทหารนี่แหละแต่ทหารเป็นผู้ดูแลเท่านั้น
ไม่ใช่เจ้าของเข้าใจซะด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสนามกีฬา
สนามต่างต่างเหล่านี้ก็ให้เป็นการให้บริการ ถ้าบอกผู้น้อยไม่ได้ใช้ประโยชน์
แต่รายได้จากตรงนี้ก็มาดูแลผู้น้อยซึ่งท่านบอกมีรายได้น้อย
เข้าไปสวัสดิการไปทุกการศึกษา นะไปเพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้ให้กับเขา
ครอบครัวเขานะครับแต่อันนี้ต้องมีกติกานะครับ
เป็นกฎหมาย นะของกระทรวงการคลังอยู่แล้ว
ว่าจะมีสัดส่วนเท่าไหร่ มีรายได้มาแล้วนะ
จะใช้ในการสวัสดิการเท่าไหร่แล้วส่งคืนกระทรวงคลังเท่าไหร่
อันนี้มีกฎิกาหมดทุกอันมีกฎหมายทุกตัวนะครับ
กรุณาเข้าใจด้วยนะครับ อืม ในเรื่องของ ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
นะเรื่องทหารชั้นผู้น้อยคือมันเกิดมาแล้วก็แก้ไข
นะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับใครอยากให้เกิดนะครับ นะ
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกวันนี้ก็คือ ท่านก็ อืม
ท่านก็ไม่ชอบทหาร แน่นอนนะครับผมรู้อยู่ นะ
แล้วเมื่อถึงเวลามันเดือดร้อนขึ้นมาเราก็อย่านึกถึงทหารแล้วกันนะครับ
พวกท่านนะ หลายอย่างเราก็ทำ หลายๆกรณีทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ
มากมายประชาชนเขาก็พอใจ นะครับท่านก็โจมตีทหารทุกเรื่อง
เราก็สอนให้เขาว่าจะมีชีวิตความอยู่อย่างไรถ้าจะบอกว่าเปรียบเทียบกับ
ทหารผู้ใหญ่แล้วมันรวยเงินเดือนมันเยอะ ทุกคนทราบดีนะครับ
การเป็นทหารเนี่ยทุกคนก็สมัครใจเข้ามาใครอยากจะเป็นในทหารก็ไปเรียน
เรียนร้อย ใครอยากไปในสิบก็ไปสอบในสิบ
ทุกคนรู้หมดรายได้ตัวเองมีเท่าไหร่ แต่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร
ในโลกปัจจุบันนี้ก็ต้องไปใช้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีเหตุมีผลมี
พอประมาณ นะมีความรู้คู่คุณธรรมในการใช้จ่ายเงินที่เขามีอยู่
นะครับรายได้ชั้นผู้น้อยนะฮะชั้นผู้น้อย ในส่วนที่ว่ามีการทุจริต
ในสิบคนหนึ่งนั่นมันมีกรณีที่มันเกี่ยวพันกันก็คือว่า
เขาหนีเขาอะไรเขาหนีทหารเขาขาดราชการไป
มันก็เลยมีเรื่องมีราวขึ้นมานะครับอันนี้ผมได้รับคำชี้แจงจากกองทัพแล้ว
นะครับไม่ได้ไปตั้งใจจะลงโทษเขาเพราะเขาอย่างโน้นอย่างนี้หรอกนะ
เพราะฉะนั้นก็ขอเข้าใจด้วยแล้วกันนะปัญหามันก็เยอะนะนะ
ปกครองคนมันก็เยอะแยะแต่ผมก็เสียความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว นะ
ผมยืดหน้าสู้กับท่าน นะด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความตั้งใจมั่นของผม ผมไม่หลบตาท่าน ผมไม่กลัวท่าน นะ
ไม่มีใครกลัวใครอยู่แล้วอะนะผมว่าวันนี้สิทธิ
เสรีภาพทุกคนเท่าเทียมกันหมดอะนะ
เว้นแต่คนที่ทำผิดกฎหมายเท่านั้นเสรีภาพจำกัดหน่อย
นะครับ คนเขารักทหารมันก็เยอะนะ ลูกหลานของหลายคนก็เป็นทหาร
เป็นพลทหาร นะถ้ามีแต่ลดกำลังทหาร
ท่านจะให้คนทุกคนเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบในประเทศชาติบ้านเมืองเลย
หรือไง ชายชะกันทุกคนควรจะเป็นทหาร
เพื่อมีระเบียบวินัยใครที่ ไม่ต้องเป็น
จับฉลากใบดำใบแดง ก็ว่ากันไป หรือใครจะไปเรียนนักศึกษาวิชาทหาร
ก็ว่ากันไป นะไม่มีข้อยกเว้นทั้งหมดนะครับ
แล้ววันนี้ก็หลายคนก็อยากจะเป็นทหารขึ้นมาเพราะว่าสถานการณ์มันก็
ทางด้านเศรษฐกิจวันนี้เบี้ยเลี้ยงเงินเดือนมันก็สูงขึ้น
ใช่ไหมก็หลายคนก็อยากจะมาเป็นทหาร
เราก็มีมาตรการใหม่ใหม่ออกมานะครับไม่ใช่ว่าเอ่อ
จะเอาทหารเข้ามาเยอะเยอะเพื่อจะโกงแม่ผม ท่านพูดอย่างนี้มัน
มันไม่น่าใช่เนอะ เอาละครับผมก็ไปแก้ตัวกับท่านอะ
นะผมก็ชี้แจงได้เท่านี้นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
พิจารณ์ ขอใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน ครับ
เรียนท่านประธานครับผมพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์นะครับ
ขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงก็ขอบคุณนะครับท่าน นายกนะครับ
ที่กรุณา ตอบผมอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แต่พอท่านใช้ ระยะเวลารวดเร็ว
มาตอบเนี่ยมันก็เลยเป็นลักษณะเหมือน ถามหมูตอบหมาครับท่านประธาน
คืออย่างนี้นะคือผมคิดว่าท่านท่านนายกอาจจะไม่ได้ยินที่ผมคำอภิปรายของผมทั้งหมดนะครับ
คือผมเริ่มอภิปรายเนี่ยผมก็ได้ กราบเรียนต่อท่านประธานแล้วครับว่า
ผมและพรรคก้าวไกลเนี่ย เคารพแล้วก็ชื่นชมนายทหารทุกท่านนะครับ
ที่ซื่อสัตย์สุจริต สิ่งที่ผมอภิปรายไปเนี่ยเป็นพฤติกรรมนะครับ
ที่ไม่ถูกต้อง ที่สอว่าจะมีการทุจริตโกงกินภาษีประชาชน
ดังนั้นนะครับ เมื่อท่านนายก พาผมออกทะเล
ไปบอกว่าผมไม่ชอบมีคนรักทหารเยอะแยะอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะฮะ
เรากำลังพูดถึงพฤติกรรมของนายทหารที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็มีการโกงกินภาษี
แล้วเมื่อสักครู่ท่านก็กรุณาพูดถึงเรื่องที่ราชพัสดุนะครับ
บอกว่าผมไม่รู้เรื่อง ผมก็เรียนแล้วนะครับว่าที่ราชพัสดุเนี่ย
เป็นสมบัติของแผ่นดิน ไม่ใช่ของกองทัพ
เป็นสมบัติของของแผ่นดินที่กองทัพเนี่ย หรือกลาโหม
กองทัพเนี่ยเอากระทรวงกลาโหมเนี่ยถือครองถึงครึ่งหนึ่งนะครับ
ของที่ราชวัสดุทั้งประเทศคำถามคือท่านนำท่านถือครองไว้เนี่ย
ท่านสร้างให้เกิดประโยชน์หรือเปล่า ท่านบอกว่าสนามกีฬาต่างๆ
รายได้ก็เอาไปให้กับสวัสดิการให้กับนายทหารชั้นผู้น้อย
แต่ผมถามว่าสามแสนกว่าไร่กับรายได้ กับรายได้ที่ออกมาแค่สองร้อยห้าสิบบาทต่อไร่เนี่ย
มันคุ้มค่าแล้วล่ะครับ ก็ สั้นๆก็เพียงเท่านี้จริงๆท่าน
ท่านนายกลุกไปแล้วนะจริงผมก็อยากจะถามท่านว่า
อภิปรายวันก่อนที่ท่านถ่ายรูปผมไปทำไมนะครับที่มีโอกาสได้พบท่านเป็นการส่วนตัวแล้วก็ได้ถามท่าน
ก็ประมาณนี้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ ท่านพิจารณ์
อย่าลืมเก็บกางเกงในกลับไปด้วยนะครับ กางเกงในไม่ได้เอามาครับท่านประธาน
ครับ ครับอุปกรณ์ที่จะมาแสดงกลับมาด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เป็นห่วงครับ